แต่ที่วัดถนนจังหวัดอ่างทองเรื่องนี้เขาเล่าขานกันว่าเป็นตำนานอาถรรพ์ของเตียงไม้โบราณสีทองนะคะ
ตั้งอยู่ที่สาราการประเรียนเขาเชื่อกันว่าใครที่ไปนั่งไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยจะมีอันเป็นไปทุกคน

ใช่เอาไว้ให้ดูกันเฉย

ไม่กล้าให้คนขึ้นไปนั่งหรือขึ้นไปนอนขึ้นไปเหยียบเขาบอกมีอันเป็นไปทั้งสิ้น

เป็นตำนานอาถรรพ์ที่เขาเล่าสืบกันมา
ลักษณะของเตียงไม้สีทองนี้ก็คือขนาดกว้างหนึ่งเมตรครึ่งยาวสามเมตรสูงหนึ่งเมตรนะคะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะบอกถึงประวัติความเป็นมาได้เพราะไม่ได้มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด
ว่าเป็นเตียงอะไรเป็นเตียงของใคร

สันนิษฐานกันว่าเป็นเตียงของพระอาจารย์ทองอยู่อดีตเจ้าอาวาสวัด
ผู้แต่งเทศมหาชาติกันทานกัน
หรือเป็นเตียงของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่เคยอยู่แถวใกล้กับวัดถนนนี่แหละ
คือสันนิษฐานเอาไว้สองลักษณะนี้
แต่ถึงจะประวัติไม่แน่ชัดนะคะ
คำร่ำลือของชาวบ้านเกี่ยวกับอาถรรพ์ของเตียงก็มีอยู่เยอะ
ชาวบ้านเล่าว่าแต่เดิมเนี่ยเตียงตั้งวางไว้ไม่ได้อยู่ในตู้กระจกแบบนี้แหละ
มีชาวบ้านขึ้นไปนั่งเล่นพอไปนั่งเล่นก็เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง
ปวดท้องรุนแรงบ้างบางคนหนักถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
พอเป็นแบบนี้ชาวบ้านหลายคนก็หวาดภาวะ
แต่ก็ล่ะค่ะมีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับแบบนี้
ก็ท้าทายค่ะลองขึ้นไปนั่งเล่นแล้วก็มีอันเป็นไปกันทุกคน
ชาวบ้านหวาดภาวะก็เลยยกไปทิ้งไว้ในป่าหลังวัดนานหลายปีจนผูพังค่ะ
ท้ายที่สุดกรรมการวัดก็มีมติร่วมกัน
บอกว่าให้นำเตียงนี้มาซ่อมแซมมาบูรณะ
แล้วก็นำมาใส่ตู้กระจกตั้งเอาไว้บนสาราการประเรียน

ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ให้เป็นตำนานของวัด
แล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้ชมได้ศึกษา
อาจจะศึกษาในเรื่องของศิลปะเรื่องของประเพณี
เรื่องของความสวยงามของโบราณวัตถุนะคะ
แต่ว่าเรื่องของอาถรรพ์ก็ยังไม่มีใครตอบได้นะ